ทหารตำรวจและข้าราชการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อุปสมบทเพื่อถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนื่องในโอกาสครบ ห้าสิบ วันแห่งการเสด็จสวรร
คตค่ะ
เมื่อวานนี้จังหวัดปัตตานีได้ร่วมกับสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดปัตตานีจัดโครงการอุปสมบท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันแห่งการสวรรคต
โดยมีข้าราชการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่วมอุปสมบทในครั้งนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รูปค่ะ ซึ่งเป็นพิธีปลงผมนาคอย่างที่เห็นนะคะ
โดยเจ้าคุณชรัตน์กล่าวว่าโครงการดังกล่าวมีความตั้งใจถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และเป็นการบำเพ็ญกุศลครบกำหนดปัญญาสมวาน ห้าสิบ วันค่ะ
เป็นโครงการที่ ทำให้ ประสงค์นิกรในพระองค์ท่านเนี่ยได้
มีความสำนึก แล้วก็มีความ แสดงออก
ซึ่งการให้เห็นว่า พระองค์ท่านได้ ได้ทำ
จังหวัดปัตตานีได้กำหนดให้มีโครงการบรรพชา
อุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แต่พระ พระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับกับผมก็ ตัดสินใจ
ในการที่จะร่วมโครงการกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อ วัตถุประสงค์หลัก
ก็เพื่อถวายเป็นพระกุศล
โดยจังหวัดปัตตานีจัดโครงการดังกล่าวขึ้นที่วัตตานี
สโมสร พระอารามหลวง จังหวัดปัตตานี
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
โดยถือเป็นครั้งแรกที่เป็นการร่วมใจของข้าราชการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ